มาดูกันที่แม่นาคคนสวยกันบ้าง
คนนี้เขาก็เคยเป็นแม่นาคมาอย่างที่บอกไป
คุณใหม่ดาวิกานะคะเคยรับบทแม่นาคในภาพยนตร์พี่มากพระขนงเมื่อสามปีก่อน
แล้วก็ความสำเร็จเนี่ยทะลุรายได้หลายคนทราบกันไปแล้วว่าทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาทมาแล้ว

ช่วงที่ใหม่ดาวิกาสวมบทบาทเป็นแม่นาค
เธอเคยเจอกับเหตุการณ์อาถรรพ์อะไรมาบ้างค่ะ

ก็เลยแบบได้มีการศึกษาบ้างค่ะ
เขาเรียกว่าเล่าให้ฟัง
แล้วก็บอกวิธีการทำตัวปฏิบัติตนของเราด้วย
ตอนแรกค่ะมีคนบอกว่าแบบในภาพนั้นติดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอไปดูก็ซูมแล้วก็สว่างปรับสว่างใหญ่เลย
แบบสว่างว่าใครนะใครนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็

ตอนเปิดกล้องก็ไปไหว้ไปไปเรียบร้อยค่ะ

ก็ไปเจอเขาเรียกอะไรเจออาถรรพ์เป็นภาพติดเงามาแล้วก็
แต่ว่าเธอบอกว่าก่อนถ่ายทำก็มีการไปไหว้ที่วัดย่านาค

แต่ว่าภายหลังนะคะจากการที่ถ่ายทำไปแล้วเรียบร้อย
ได้รายได้มาครึ่งแรกเนี่ยห้าร้อยกว่าล้านบาท
ทีมงานก็เลยขอพานางเอกสาวคนสวยกลับ
รำแก้บนที่ศาลย่านาควัดมหาบุตรอีกครั้งหนึ่งด้วย
ก็ถือว่าเขาบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ทำให้ตามขั้นตอนเอาที่สบายใจกันดีกว่านะคะ

สร้างชื่อเสียงให้กับใหม่ดาวิกานั่นเอง
ต้องบอกว่าใครที่เล่นภาพยนตร์แม่นาคพระขนง